สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวนะคะเข้าใกล้สิ้นปีเข้าไปทุกที่ค่ะ
แต่ลมหนาวกลับเบาลงเรื่อยค่ะไม่หนาวเหมือนอย่างเคย
ล่าสุดนะคะลมหนาวได้ถอยร่นกลับไปที่ประเทศลาวแล้วค่ะ
ทำให้อุณหภูมิของบ้านเรานะคะโดยเฉพาะในช่วงกลางวันในระยะนี้เนี่ย
อาจจะร้อนถึง สามสิบแปด องศา เป็นสีส้มๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
กระจายทั่วทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชมแต่หลังจากนี้ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ประเทศไทยของเราต้องเผชิญกับพายุค่ะที่ชื่อว่าโมลาเบ
มีขนาดใหญ่เท่าประเทศไทยคุณผู้ชมดูเห็นเป็นวนแบบนี้นะคะ
นี่คือตาของพายุค่ะทำให้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูพายุลูกนี้ค่ะ
เบื้องต้นค่ะโมลาเบจะส่งผลกระทบต่อภาคอีสานของประเทศไทยก่อนค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อไปอย่างภาคอื่นค่ะ
แต่ที่ประเทศอินเดียท้องฟ้าไม่สดใสเหมือนอย่างเคยค่ะ
เพราะว่ามองขึ้นไปเนี่ยเจอแต่หมอกและควันนะคะ
ท้องฟ้าปิดคุณผู้ชมเนื่องจากมลพิษในอินเดียเนี่ย
มีค่าสูงขึ้นค่ะเกิดจากการเผาฟางในหลายจุดของประเทศค่ะ
คาดว่าหลังจากนี้อินเดียยังคงต้องเผชิญกับมลพิษที่เลวร้ายลงอีกด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ